ชาวบ้านตกตะลึงตีสี่ตี
ห้า โผล่มาได้ยังไงกับไอ้แสงประหลาดแบบนี้ ทำไม

เอาดูกันไป
แต่ว่ามันเป็นไฟสีขาวนะ

มันออกม่วงแว๊บอยู่นะ
เห็นไหมแต่ละคนต่างความคิดต่างความหมายกันแล้ว
ไฟกระพริบกระพริบที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
มีคนคนหนึ่งก็คือนางนัทพรศรีกองนะครับ
เป็นชาวบ้านบ้านโนนสุข บ้านโนนสุขภูมิ
ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เขาถ่ายไว้ได้เมื่อช่วงประมาณสักตีสี่ตีห้า

บอกว่าแสงประหลาดเนี่ยมันมีลักษณะสีเขียวแดง
กระพริบอยู่เหนือยอดต้นไม้เล็กน้อย
ตัวเธอเองก็ถ่ายคลิปเอาไว้ที่บริเวณข้างบ้านทางทิศตะวันออก
ขณะตอนนั้นเนี่ยตัวเองตื่นมาก็สังเกตเห็น
แต่เอาจริงก็ไม่รู้หรอกมันคือแสงอะไรเนาะ

มันโผล่แถวนี้นี่แหละ อืม

เหตุการณ์ในวันนั้นตอนนั้นเป็นยังไงครับ
จะใกล้ใกล้หกโมงนี่เขาสิลอยลอยลอยลอยขึ้นไปจ้ะลอยขึ้นไป
สูงมากจ้ะ เห็นมาจากมือเหรอครับ โอ้วันนี้วันแรกจ้ะ
เพราะวันนี้เพิ่งสังเกตค่ะ ปกติก็จะเห็นแวบๆสิบ่จะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ใส่

จ้ะแต่มื้อนี้จะลงต่ำมากเลยก็เลยได้ถ่ายให้ดูจ้ะ โอ้นี่ขณะที่
เธอเล่าอยู่นะสุนัขข้างหลังมันมาช่วย confirm เลยนะ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ เออว่ายังไงสุนัขว่ายังไง ว่าไปอันนี้สุนัข confirm ผมพูด

อาจารย์ออสแกชอบมาให้คำตอบเรื่องราวพวกนี้นะครับ

มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ค่ะ

แสงที่พบเนี่ยไม่น่าจะใช่แสงจากเครื่องบิน

และก็ไม่น่าจะใช่แสงกระสือ
ส่วนที่ว่าอาจจะเป็นยานไร้คนขับหรือโดรนนั่นน่ะ

แต่จะมีใครมาขับขี่ใช้โดรนในช่วงตีสี่ตีห้าล่ะ

เอาทำเป็นเล่นเขาอาจจะเห็นอย่างนั้นก็ได้

เวลาเขาถ่ายภาพมามันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง
เอางี้ละกันจานออสยังบอกอีกว่า
มันอาจจะเป็นโคมตรวจสภาพอากาศ
ของกรมอุตุนิยมวิทยา

แต่ถ้าเป็นโคมตรวจสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ควรจะเอามาให้เราดูซะหน่อยนะว่าภาพมันเป็นยังไง

เขาจะปล่อยไอ้โคมแบบนี้ไปตรวจสภาพอากาศ ช่วงเวลา ไหน ช่วงไหน อ่า
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ว่ากันไปอย่างนี้
จารย์ออสมาเล่าให้ฟังอยากฟังเสียงจารย์ออสหน่อยครับ

เว้นแต่ว่าจะได้รับการพิสูจน์ว่ามันคือ
ไฟจากรถยนต์ไฟจาก โคมลอย

หรือเป็นไฟจากอากาศยานไร้คนขับ
หรือจากเครื่องบินเป็นต้นนะครับ
คือความคิดเห็นของทางฝั่งจันออสนะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าแบบนี้อาจจะเป็นกระสือก็ได้
ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมเพราะยังไงซะ
ข่าวแบบนี้เวลาเราเอามาให้คุณผู้ชมช่วยดูช่วยพิสูจน์กันเนี่ย
มันก็พิสูจน์ไม่ได้จริงว่ามันคืออะไรนะ

มันดูสูงมันดูค่อนข้างจะสูงกว่าปกติ
ที่เคยเห็นที่เป็นแบบดวงไฟแว๊บอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ใจนะคะก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้